เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านคงจะเคยสงสัยนะคะว่า

เพราะต้องยอมรับว่าหลายคนน่าจะเคยใช้บริการเพราะว่าค่อนข้างสะดวก
ล่าสุดวันนี้มีคำชี้แจงมาจากกรมการขนส่งทางบกแล้วค่ะ
กรมการขนส่งทางบกหารือกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยืนยันว่า
การใช้แอปพลิเคชันเรียกรถจักรยานยนต์ถือว่าผิดกฎหมาย
ทำไมถึงผิดกฎหมายมาดูเรื่องนี้กันค่ะ
กรมการขนส่งทางบกหารือร่วมกับกองพลที่หนึ่งรักษาพระองค์
กองบัญชาการตำรวจนครบาลฝ่ายเทศกิจเขตปทุมวัน
สั่งยุติการให้บริการแอปพลิเคชันเรียกรถจักรยานยนต์รับจ้าง
เพื่อชี้แจงกฎระเบียบและประเด็นที่ขัดต่อกฎหมาย
สาเหตุที่สั่งให้ทั้งสองแอปพลิเคชันยุติการให้บริการทันทีก็คือ
ถือว่าเป็นบริการที่ขัดต่อกฎหมายเพราะอะไร
และไม่เป็นธรรมต่อรถจักรยานยนต์สาธารณะที่เข้าสู่ระบบการจัดระเบียบ
ของคณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือคอสช.
รวมทั้งอาจเข้าข่ายเป็นการกระทำของผู้มีอิทธิพล
เรียกเก็บผลประโยชน์จากการให้บริการ
ที่มีผู้ใช้จำนวนมาก

กรมการขนส่งทางบกนะคะ ทางกฎหมายเนี่ยเขาก็ต้องยอมรับว่าเขาผิดกฎหมายนะครับส่วนวันนี้ผู้ที่มา เอ่อมาเป็นเพียงผู้แทนนะครับตัวกรรมการผู้จัดการใหญ่บอกว่าอยู่ที่สิงคโปร์นะครับก็จะนำความกลับไปแจ้งให้
โทษปรับสำหรับการนำรถจักรยานยนต์ส่วนตัวมาวิ่งรับส่งผู้โดยสาร ปรับสูงสุดไม่เกิน สองพัน บาท
แต่งกายไม่ถูกต้องตามประกาศกรมการขนส่งทางบก ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท และไม่แสดงใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะ ปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
รถจักรยานยนต์ที่ได้รับการลงทะเบียนเข้าระบบถูกต้องตามกฎหมาย
ผู้โดยสารจะได้รับความคุ้มครองความปลอดภัย สิทธิประโยชน์ตามกฎหมาย รวมถึงความเป็นธรรมด้านการโดยสารด้วยค่ะ